คุณผู้ชมเวลาขับรถไปจอดแยกไฟแดงเนี่ยนะ
หลายแยกเขาก็จะมีตัวเลขนับถอยหลัง
แยกไม่ต้องนับเพราะเขียววินาทีเดียว

ไม่ต้องนับแล้วไม่ต้องมาถอยลงถอยหลังอะไร

จะไปแล้วผมจะไปแล้ว

นั่นไง ไม่ต้องถอยหลังไม่ต้องนับ อ้าว

ออกไปแล้วแล้วก็ทำอะไรไม่ได้นะเพราะอยู่คันหน้าต่อจากมอเตอร์ไซค์

มันไปเติ่งอยู่กลางถนนก็ต้องรีบ

ขจรสุนทรนะคะ
นี่คือถนนเจริญกรุงคุณผู้ชม

คนเห็นคลิปนี้แล้วจะขำดีไหมเนี่ย
มันก็ขำได้หน่อยหนึ่งแล้วมันก็ไม่ขำแล้ว

คือก่อนหน้านี้ผมเคยเห็นการ

เกี่ยวกับไฟเขียวแป๊บเดียวเนี่ย

คือเราตกใจไปไม่ทันเข้าเกียร์ไม่ทันเลย

โอ้โห หรือว่ารถมันคงเยอะมากนะ

ความจริงยังไม่อยากให้เขียวหรอกแต่มือมันลั่น

อื่นก่อน ก็เลยวีเดียว ไม่น่าจะมีแบบนั้น